รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

คุณมดดำนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเชื่อเรื่องราวนะครับของการทรงเจ้าเข้าผีไหม
ตัวเองเป็นคนที่ไม่เชื่อเอาตรงว่าให้ไปไหว้คนทรงเจ้าเข้าผี จะไม่มีวันไป

แต่แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นคุณมดดำนี่แหละฮะ
ครั้งหนึ่งเขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่ณวันนี้เขาบอกเขาไม่เชื่อไม่ได้แล้วนะครับ
เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเอง
วันนี้เขามีร่างทรงของพระพิราบอยู่ในตัวเอง
ซึ่งตัวเขาเองเมื่อเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องเป็นร่างทรงเขาบอกเขาไปต่อไม่ถูก
เมื่อมาอยู่แล้วชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปยังไงเขาจะต้องทำตัวยังไง
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณเวฟสาลินบางยี่ขันครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ว่า เชิญครับเชิญครับ

ครับแต่ว่ายังไม่ใช่ว่าอีกเดือนสองเดือนแล้วแต่ง ห้าปีครับ คบกันมากี่ปีแล้วฮะ ห้าปีก็เรียกว่าสุกงอมแล้วเนอะ มีลูกเลยไหมแต่งแล้วมีลูกเลยไหม ฮะ ใกล้จะไหม้แล้วนะ ก็อยากจะมีนะก็แต่งแล้วน่าจะมีลูกเลยก็ได้วางแผนไว้อย่างนั้นเลยแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะแต่งเมื่อไหร่ ครับผม ยังไม่รู้เลยไม่มีกำหนด ที่จริงแล้วเราเห็นคุณเล่นหนังเล่นละครมาเยอะเยอะเยอะเยอะ ก็เป็นดาราทั่วไป แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่า คุณเองก็เป็น
อย่าใช้คำว่าทรงเลยครับเพราะว่าผมผมไม่ได้ไม่ได้เปิดตำหนัก
แต่หมายถึงว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่น

เพิ่ง มาเริ่ม มี เพิ่งมามี เมื่อเมื่อเพิ่งมารู้สึกดีกว่าเพิ่งมารู้สึกเมื่อสักสิบกว่าปีที่ผ่านมา
คุณเชื่อเกี่ยวเรื่องราวของ วิญญาณเทพหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ

ไม่เคยเชื่อเรื่องเข้าทรงองค์เจ้าไม่เคยเชื่อเรื่อง
อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีณปัจจุบันนี้เยอะแยะ

ผีเราเชื่ออาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
ว่ามันมีผีนะมีวิญญาณนั่นนู่นนี่เราก็อาจจะเชื่อบ้าง

อย่างเช่นแบบสวดพานยักษ์อย่างนี้คุณเคยเห็นไหม

ก็ ถามว่าเชื่อไหม เรารับข่าวมาว่าอาจจะเป็นอุปทานหมู่

สมัยก่อนเนี่ยผมผมอยู่ปวชผมเป็นนักเรียนปวช
แล้วสมัยนั้นเนี่ยก็ตีรันฟันแทงก็เยอะ
เพื่อนก็ใช้วิธีหาครูศักยันต์
อาจารย์บางท่านที่มีชื่อเสียงโด่งดังปัจจุบันนี้

เขาขึ้นกันผมก็เออมันเป็นอะไร
คือขึ้นหมายความว่าเขาจะ จะเป็น จิ้งจก เป็น อะไรกันเขานั่น คือเวลา สวดปุ๊บ อ่า

คือคุณเองอยู่ดีๆ อย่างที่คุณมดดำถามว่าคุณอือฮึ
ตอนนี้คุณมาเชื่อเรื่องราวของการทรงเจ้าเข้าผีมีร่าง
นู่นนี่นั่นแฟนคุณก็ไม่กลัวเหรอ

แต่ถ้าสมมุติจะพูดถึงเรื่ององค์ของคุณเป็นอะไร
ซึ่งคุณก็บอกว่าคุณก็บางทีก็ยังไม่รู้เลยว่าองค์คุณคืออะไรบ้าง

มีหลายต่อหลายองค์ที่จะมาขอขออนุญาตใช้คำว่าที่เขาใช้กันคือผ่านร่างคุณเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นเราเชิญพิธีกรอีกหนึ่งท่านเข้ามาเลย

ขอต้อนรับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
ฮะ มูให้สุดกับ
มูขั้นเทพ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ นี่

จริงแล้วอย่างที่บอกกันว่าเวฟสารินเราได้ยินมาตั้งแต่หลายสิบปี
และอยู่ในวงการบันเทิงมาก็นานเหลือเกิน
เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งจนวันหนึ่ง
อาจารย์เขาก็มีข่าวออนไลน์เหลือเกินว่าอยู่ดี กลายเป็นร่างทรงไปแล้ว
คงจะมีสภาวะที่เหมือนกับมีคนเห็นหรือล่วงรู้
หรือตัวคุณเว็บเองอาจจะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ตัวเรา
หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ให้คุณแก่ตัวเรามากกว่าตัวเราที่เราทำด้วย

เราย้อนกลับไปสักหน่อย วันนี้คุณรู้ยังว่าร่างทรงของคุณที่บอกว่าจะขอผ่านร่างคุณ
หรือคุณสามารถมียานที่ไม่ใช่มียานที่คุณเหมือนจะสื่อสารกับเขาได้เนี่ย

ผมบอกก่อนว่าผมผมนับถือครูอยู่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นครูครูครอบเศียรให้ผมนะครับ
เป็นครูซึ่งทำพิธีไหว้ครูให้ผม
ท่านก็บอกว่าผมเนี่ยมีมีพ่อแก่กับพระพิราบ
พระพิราบ นะฮะคุณไปทราบได้ยังไงแล้วทำไมคุณถึงกลับมาเชื่อจากที่คุณบอกคุณไม่เชื่อ
คือต้องเท้าความไปสิบประมาณสิบปีแล้วผม
ผมไปเจอพระอยู่องค์ ท่านก็ถามว่า ทำไมไม่รับขัน
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมต้องรับขัน แล้วทำไมทุกคนต้องรับขัน
เพราะเห็นว่าเวลาไปเข้าพิธีไหว้ครูทาง ทางช่องใหญ่ๆของของรายการทีวีก็ใช้เป็นแค่ขันเล็กๆใช่ไหม
ใส่ดอกไม้ทูบเทียนใส่เงินแล้วก็เข้าไปให้ ครูที่เป็นคนครอบเสียนเพื่อประสิทธิ์ประสาทวิชา
ผมคิดเนี่ยคืออาจจะเป็นขันแค่นั้น ก็ไม่เห็นแปลกก็รับก็ได้

ซึ่งจริงๆเป็นขันที่มีมีฐานรอง มีการทำบายสีเป็นจากจากใบตองมีดอกบัวประดับประดาสวยงามเป็นขันเขาเรียกว่าขันห้าขันเจ็ดขันเก้าอะไร
ในเมื่อมันมันไม่ได้ทำให้ใครเขาเดือดร้อนทำแล้วก็เหมือนกันทำบุญ เราก็ตกลงว่า ได้จัดพิธี ทำบุญบ้านไหว้ ครูรับขันขึ้นมาอืม
ปีแรกถึงปีที่สามเนี่ยก็มีพระองค์นี้ที่ทำพิธีให้
เราก็ไม่ได้รู้ลึกถึงขนาดนั้นเพราะผมบอกแล้วผมไม่ใส่ใจ

ก็ทำพิธีไหว้ครูเสร็จแล้วขณะที่เวียนแว่นเทียน
ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งจบแว่นเทียนแล้วก็มานั่ง

รับขันของเราเนี่ย ปรากฏว่า

ที่เขาว่าบังคับไม่ได้คือ สติมี รู้ว่าคืออะไรแต่การควบคุมกายมันควบคุมไม่ได้ สติ ใช่ถูกต้อง
หลายหลายครั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
สวดพานยักษ์ก็ดีไปหาอาจารย์ศักดิ์ก็ดี
ที่เราเห็นคืออุปทานหมู่หรือเปล่าวะ

ผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยมันเกร็งไปหมด
ตึงๆตึงๆอยู่สามชั่วโมง

อยู่อย่างนี้สามชั่วโมงผมผมก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร

มันเป็นสภาวะของการเข้ามาแฝงในร่างเรา
เกิดคือเมื่อครอบครูเสร็จทำพิธีอะไรเสร็จ
มันอยู่ในท่าที่เรากลับไป

สบายที่สุด เช่น
เราเคยดุแล้วก็ไม่เป็นไรได้หมดเลยได้ยีกลับไปเถอะนะให้มีความ

ก็นั่งอยู่แบบไม่ทำอะไรนั่งอยู่แบบอยากจะทอดอารมณ์ไปเรื่อย
มองแล้วท่อลมเหมือนมันมีความสุขมากในอารมณ์นั้น
แต่เราไม่สามารถจะไปแอคชั่นอย่างอื่นได้เลย
นอกจากจะอยู่ในอารมณ์นั้น เหมือนอย่างนั้นคุณเงยหน้า

ผมใช้คำว่าโคตรทรมาน
ทำไมฮะ เพราะผมทำอะไรไม่ได้เลยสามชั่วโมงกินไม่
ถามอะไรมาผมก็แค่คำราม อยู่ นี่ดุมากนะ แสดงว่าองค์องค์ที่แฝงคุณเว็บเนี่ยดุมากนะ พยายาม และคอจะอยู่เงี้ยมันเหมือนจะหักคอ
ไปข้างหลัง ผมเลยบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่ไหว ผมผมไม่ ไม่เอาแล้วผม ขอพอได้ไหม อ่าพระท่านก็บอกว่า ก็นั่งสมาธิสิ อืม ไม่เอาละ ทำยังไงอะ เออเออ

แล้วก็พยายามทำบุญ

ปีที่สองไม่ก็ทำเหมือนเดิม

แล้วก็พอมาปีที่สามก็เหมือนเดิม

เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้หรือว่าเครื่องถวายเนี่ย

คุณเว็บทำในขณะที่องค์ประกอบต่างมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์

น้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะรับถูกต้องไหม
แสดงว่าที่โดนเงยคอขึ้น

คุณคิดว่าเขากำลังจะมาบอกคุณว่าทำไม่ถูกนะ

ผมรู้สึกว่าประตูเนี่ยบานหนึ่งเนี่ย อาจจะมีกุญแจอยู่สามดอก แต่เรามีกุญแจไม่ครบ เรา ทำแล้วเออ อืม อืม ก็เลย ยังไม่ได้เข้าไปได้เต็มที่สักทีหลังจากนั้นคุณทำยังไงถึงได้ได้ดอกที่สามแล้วเปิดเข้าไปได้อย่างนั้น อืม
ก็มีมีน้าที่สนิทกันที่ตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว น้า ครับ

คนนี้เขาบอกว่าพิธีเนี่ยมันไม่ถูก
เขาก็อยากจะช่วยเรา
กับเผอิญ ครูคนปัจจุบันของผมเนี่ย

อยากจะทำให้มันดีขึ้นจริงๆสอง
ปีเกือบสามปีเต็มที่ผมไม่ได้เจอครูคนนี้เลย
ไม่ว่าจะทำยังไงแล้วแต่ไม่เคยได้เจอ

หลังจากปีที่สามผ่านไปเนี่ยอยู่ดีก็

แล้วก็ไปคุยกัน ว่าเออ
เรื่องราวก่อนหน้านี้มันเป็นมาอย่างนี้นะ

ท่านก็เลยอะจัดชุดลงมาให้ก็คือ
เอาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมดจากต่างจังหวัดเนี่ย

มี ดนตรีมีโหรา
มีทุกอย่างครบชนิดชุดใหญ่

แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะพอวันที่มาทำ
วันที่มาทำเนี่ยเขาบอกว่าบ้านผมเองเนี่ย
ผมก็ต้องเป็นประธานเป็นเจ้าบ้าน

จุดเทียบจูบทูบเทียบูชากลางแจ้ง
ในสถานที่อย่างเงี้ยนะ ใช่ ยังไงต่อครับ

ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน

แล้วก็นั่งโซฟาสบายนุ่งขาวห่มขาว

แต่ว่ามันมีลูกศิษย์ลูกหามีรุ่นน้อง

พยุงพยุงพยุงพยุงไปจุดธูป ตอนนั้นคุณรู้ตัวไหม

คำว่าเห็นหมายความว่าผมเห็นสมมุติคุณนั่งอยู่ผมเห็นคุณ
ผมรู้ว่าคุณคุยอะไรผมเห็นพี่หนุ่มผมเห็นอาจารย์

คุยไม่ได้ผมพูดไม่ได้ผมเป็นอย่างนี้
แล้วก็มันจะมีแบบบางช่วงเหมือนเหมือนเหมือนเราขับรถแล้วหลับใน

สมมุติว่ามดดำนั่งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่
ผมอาจจะได้ยินแค่หนึ่ง สอง สาม ห้าเลยสี่อาจจะหายไป
บางช่วงบางตอนมันจะหายไป มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พอคุณเดินหลังค่อมไปจุดเทียนแล้วคุณบอกว่า
อย่างมดดำหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณได้ยินแค่หนึ่งสองปุ๊บแล้วไปสี่ห้าเลย
มันจะขาดเป็นช่วงวับวับวับหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอีก
หลังจากนั้นเนี่ยพอจุดธูปจุดเทียนเสร็จ
ผมลุกขึ้นมาได้ปกติคือทูบติดแล้วเทียนติดแล้ว
ก็เหมือนปกติผมก็เดินกลับมาคนเดียวมานั่ง อืม

รู้ไหมว่าตอนนี้คุณมีร่างหรือยังไงแล้วตอนนั้น
ผมเนี่ยตกใจมากเพราะว่าหนึ่งคือผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้
แล้วทำไมอยู่ดีเราเราถึงเป็นแบบนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา
พอช่วงบ่ายเนี่ยมีการครอบเสียน ก็เหมือนกับทุกทุกทุกที่ที่มีการครอบเสียน พ่อแก่
ครูผมเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าของบ้าน ครับ

เป็นประธาน เพราะฉะนั้นครอบเสียนเนี่ยคุณก็ต้องทำเอง

ในระหว่างที่ครูครอบเนี่ยมันก็จะมีอาการแปลก

แต่พอ เสียลงมาปั๊บ เป็นคนแก่แล้ว
เป็นอีกแล้วกลับมาอีกแล้วยังไงต่อฮะ

ไม่เคย ผมไม่เคยเรียน

ทั้งที่ไม่เคยการวางขาการวางอะไรอย่างเงี้ย

คือการย่อเหมือนตัวตัวยักษ์ใน
ในใน ประมาณนั้น ไม่ได้ผมทำไม่เป็น ในรามเกียรติ์ใน แล้วให้รำทุกวันนี้ตอนนี้ทำได้ไหม คือคุณจะ
ทำได้เป็นช่วงๆอย่างที่คุณบอกว่าบางสติเราเคยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางทีหนึ่ง สอง แล้วไปได้อีกทีตอน
ประมาณ ณตอนที่เห็นตัวเองลำ
ตัวเองเห็นว่าตัวเองกำลังลำอยู่

เป็นเสียงครอบไม่ใช่เสียงใส่สวมเล่นละคร

มีคุณแม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็บอก

แต่เรา แต่เราห้ามขาเราไม่ได้
เราห้ามสรีระทั้งหมดเราไม่ได้ว่า

ครูครอบเนี่ยหลังจากที่พี่ส่งเสร็จแล้ว
ครูครอบเนี่ยท่านจะจุดทูปเทียนอะไรของท่าน

แล้วท่านก็จะเริ่มอ่านองค์การอัญเชิญ
พระศิวะพระพรมพระนารายพระประสิงขรพระประคนทัพ

แต่แต่ละองค์ที่เชิญเนี่ยจะต้องประธานเนี่ยต้องไปจุดทูปเทียน
แล้วท่านก็จะพออ่านอันเชิญเสร็จท่านก็จะบอก

เช่นตระนารายบันทมศีลเพลงพระพันธ์จะทำ

ก็ตระจนถึงตระพระพิราบ

ถ้าสมมุติเพลงตะพระพิราบขึ้นปุ๊บเอาแล้ว

แล้วมีอาการรู้สึกฟึ๊บเข้ามาเนี่ย

ไม่ใช่เราแล้วแล้วร่างกายเราไม่สามารถจะยกหรือทำอะไรได้แล้ว

ขอให้สติจงอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก
แล้วเราบังเอิญตาเราเนี่ย

โอ้โหครับตกใจมาก อะไรฮะ

หลังจากวันนั้นที่คุณทำพิธีที่บ้านคุณทำพิธีใหญ่

จุดเปลี่ยนเลยว่า เรารู้แล้วเรามีอะไร
วันนี้สิ่งที่คุณรับรู้มาคือคุณเป็น
ร่างขององค์พระพิราบแล้วล่ะถูกไหมที่นี่คำถามผมอยาก
รู้เรื่องนี้มากเลยว่า ทำไมท่านถึงเลือกคุณ
แล้วหลังจากที่คุณรับมาแล้วเนี่ยนอกเหนือจาก
การที่ต้องไปคอยครอบเสียแล้ว ทำอะไร
อีกบ้างช่วยอะไรใครบ้าง วันทำบุญเนี่ย
ผม ควบคุมตัวเองไม่ได้ดีกว่าพอถึงเวลาครอบเศียรก็เข้ามา
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าหน้าผมเนี่ยมันจะมันจะดึงได้ถึง
แบบดึงแล้วค้างไว้ตลอดเวลาได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมง
คือเสียงพระพิราบเป็นยังไงหน้าผมจะเป็นอย่างนั้นเลย

เขาเป็นคนมีกระแสบางอย่างที่น่ากลัว
ที่จะไปสู่ความตาย หรือเรื่องร้ายที่น่ากลัว
และเป็นบุคคลที่มีสายสัมพันธ์บุญกับท่าน
ท่านจึงมาใช้ร่างและบอกเป็นนัยยะว่า
มาเส้นทางนี้เถิดจะเกิดประโยชน์แก่คนทั้งหลาย
และจะได้เป็นมงคลคุ้มกายให้พ้นภัยจากสิ่งที่จะมี
เขาบอกคุณเวลาไปเตะฟุตบอลไปพักที่นู่นที่นี่
คุณมักจะรู้เลยว่าห้องไหนมีผี
รู้สึกว่าเหมือนมีใครมาทำอะไรอยู่หัวเตียง
สักพักอะไรไม่รู้โดนจิตโดนใจให้เรามองเหลือขึ้นไปอีกที

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ถูกไหมทีนี้คำถามผมอยากรู้เรื่องนี้มากเลยว่า

แล้วหลังจากที่คุณรับมาแล้วเนี่ย
นอกเหนือจากการที่ต้องไปคอยครอบเสียแล้ว
ทำอะไรอีกบ้างช่วยอะไรใครบ้าง

ถามว่ามันเปลี่ยนไปทางที่ดีไหมเปลี่ยนไปทางที่ดี
แต่ถามว่าจะผมจะให้ผมไปไปดูดวงให้คนนั้นดูดวงให้คนนี้ช่วย

หรือว่าได้มีการรับขันได้เป็นร่างของพระพิราบแล้วเนี่ย

ให้ดีก็คือนั่งสมาธิสวดมนต์

ทุกครั้งที่ไหว้พระคุณจะมีปฏิกิริยาอย่างนี้

ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ดีกว่า

ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้

ผมครอบเสียรพระพิราบให้ลูกศิษย์ที่เข้ามา

ที่ศักดิ์ของคนที่เขามีของพวกนี้อยู่เนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่า
บ้านเราเนี่ยตัวผมเนี่ย ของจริง หรือแค่อุปโลกขึ้นมา
จัดพิธีขึ้นมาเพื่อที่จะมาเรียรายเงินทำบุญหรือเปล่า
เขาก็จะมาลองของกัน ก็อะพอถึงเวลาครอบเศียรก็เข้ามา
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าหน้าผมเนี่ยมันจะมันจะดึงได้ถึง
ดึงแล้วค้างไว้ตลอดเวลา ได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมง

คือเหมือนมีเขี้ยวขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้มีเขี้ยว
แต่ ถ้าเห็นเสียงพระพิราบเนี่ย จะพอจะนึกออกว่าเสียงเสียงหน้าตาเสียงจะเป็นยังไง

แฟนคุณเองเนี่ย เคยเห็นตอนที่คุณเนี่ย องค์ลงไหม
เคยครับเคยเขาเขาเคยไปไหว้ครูกับผม

แฟนผมเนี่ยจะเห็น เรากำหนดเองได้ไหม

ไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณเว็บจะควบคุมได้มากขึ้นเมื่อปฏิบัติสมาธิ
หรือสร้างบุญกริยามันจะสามารถควบคุมกำหนดให้มันเป็นไป
ไม่ออกไม่ออกกิริยาต่างได้
อย่างถ้าวันนี้เราจะกำหนดให้ท่านมาอย่างนี้
เราทำได้ไหมหรือจุดทูปเชิญท่านหรือ

ถ้าเผื่อว่าเป็นพิธีไหว้ครู
หรือมีพิธีอะไรใหญ่ที่ผมเข้าไปเนี่ย

แล้วอยู่ดีแบบเดินเดินอยู่กลางถนนท่านวึบเข้ามาเองเลยมีไหม หรือจะ มาเตือนภัยเราว่าเราขับรถไปรถจะชนจะเฉี่ยวแล้วปึ๊บมาบอกเรา หรืออะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีคือมีสิ่งหนึ่งที่อยากบอกเว็บเขาเป็นคนมีกระแสบางอย่างที่น่ากลัว ที่จะไปสู่ความ
หรือเรื่องร้ายที่น่ากลัว ในทางศาสนาพุทธแปลว่ากรรมนำมาเกิด และต้องเป็นไปตามกรรม แต่ครูบาอาจารย์เทพพรหมเห็นว่าบุ
จะเกิดประโยชน์แก่คนทั้งหลาย และจะได้เป็นมงคลคุ้มกายให้พ้นภัยจากสิ่งที่จะมี
อย่างนี้เหตุการณ์ที่บ้านของคุณล่ะเขาบอกแม่คุณน้อง
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลงมา
แล้วคนเด็กคนนี้เขาเขาจะมีแบบเหมือนกับ
แวบเห็นเขามีเซนส์ค่อนข้างที่จะ พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาจะเห็นเป็นแค่ตั้งแต่ช่วงอกลงไป

แต่ว่าเป็นผู้ชายท้วมแล้วก็นั่งใส่ใส่โจง
ปล่อยชายข้างหนึ่งเหมือนที่พระพิฆเนศนุ่ง
ที่ปล่อยชายข้างหนึ่งแล้วก็ขึ้นข้างหนึ่ง
อย่างเงี้ยจงเทพเขาบอกเขาเห็นเห็นแค่เนี้ยเห็นแค่
ตกลงมา ขาไม่มีแต่เห็นเป็นเป็นโจง
เห็นเลยว่านุ่งยังไง สักพักวิ่งขึ้นไปที่ห้องผมเลย
บอกเขาขออยู่บนห้องก่อน ถามว่าทำไมเขาบอกเดี๋ยวหนูค่อยบอก
พอออกมาข้างนอกบ้านแล้วเขาลืมบอกว่าเออหนูเห็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ทำไมพี่ไม่บอกหนูว่ามันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมบอกพี่ไม่เคยเจอ
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามีแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ
มีน้องที่เขาแบบออกจะเป็นไม่แมนอะเป็นเกย์นิดนึงก็เขาก็
มากินข้าวกับผมเขาก็บอกตัวเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะดูได้
ว่าบ้านไหนมีอะไรผมเลยบอกว่าเออ อันนี้ลองของ
แล้วบอกงั้นไปดูบ้านพี่ให้หน่อยสิ พี่อยากรู้ที่บ้านพี่มีอะไร
เขาพูดมาคำหนึ่งว่าหนูไม่ไปได้ไหม หนูไม่ไปได้ไหม
พอไปถึงเขาก็ยืนอยู่หน้าบ้านนานมากนานนะพี่หนูขอทูบหน่อย
ขอทูบหน่อยบอกหนูขอเวลาแค่ทูบก้านเดียวแล้วผมเป็นทูบสั้น
ธูปหมดเมื่อไหร่หนูจะออกจากบ้านนะ บอกอย่างนี้ ก็เข้ามาในบ้าน
เขาขึ้นไปเดินดูนั่นเดินดูนี่เราก็ไม่ค่อยเชื่อไง
เราก็อยากรู้ว่า คนคนนี้มีอะไรจริงหรือเปล่า เราก็ไม่ค่อยเชื่อ
ก็ให้เขาขึ้นไปเดินดูบ้านเสร็จปั๊บเขาบอก ตอนนี้หนูยังไม่เห็นอะไรนะ
เดี๋ยวพี่นั่งรอที่ห้องรับแขกนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหนูขอเดินขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
เขาก็เดินขึ้นไป สักพักเด็กน้องๆที่นั่งกันอยู่ห้าคนเนี่ย
อยู่ห้องรับแขกรวมกันหมดเลยรวมทั้งแฟนผมด้วยไฟดับพลึบปุ๊บทั้งบ้าน
แล้วสักพักไอ้น้องคนนี้วิ่งลงมาหน้าซีดแบบเหมือนหน้าไม่มีสี อืม
ปากเปิกซีดหมดเลยแล้วมันก็นั่งอยู่เนี่ยบอก พี่หนูไปเถอะหนูขอโทษหนูขอโทษ
มันก็ออกบ้านไป จนทำให้เราเนี่ยไม่กล้าอยู่บ้านด้วย
อยู่ดีก็ติดขึ้นมาเอง ถามว่ามีใครไปแกล้งไหม
เขาบอกคุณเวลาไปเตะฟุตบอลไปพักที่นู่นที่นี่

สมมติว่าผมอะไปเที่ยวกัน

ปุ๊บ ผมก็จะรู้แล้วว่า เออมัน

มันรู้สึกแปลกมันรู้สึกว่า อึดอัด
รู้สึกว่า มันไม่อยากจะอยู่

ผมไปถ่ายละครที่เชียงใหม่มันจะเป็นบ้านร้อยปี

ทีมงานเขาเลยว่าอะไหนเมื่อถ่าย location นี้แล้วเนี่ย

เข้าใจป่ะก็มีสี่หลัง

เสร็จปั๊บมันก็มีกองถ่าย

มันมีใครมามาอยู่ข้าง

อย่างเงี้ยเหมือนคุณเอาเอาหมอนหนุนนะ

เนาะ อ่าขูดไปเรื่อยแล้วเสียบยาวอย่างเงี้ย

คว้าเสื้อได้คว้ากระเป๋าได้วิ่งแม่งไป
อ้าวเหรอไม่ดูก่อนว่าผีเป็นใคร

แล้วก็ออกไปนั่งไปเที่ยวออกไปเที่ยวกลับมา

เฮ้ยพี่ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าเพื่อนผมหน่อยดิ

ทั้งกองไอ้นอนบ้านหลังใหญ่โดนหนักกว่าผมอีก โดนกัน เหรอ

แสดงเป็นบ้านร้อยปีซึ่งเขาอาจจะเป็นคุ้มเป็นอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหม ใช่
อีกกรณีหนึ่งคือไปพักที่

เล็กฝันเด่นเนี่ยเป็นคนเป็นคนหนึ่งที่

เล็กจะหลับและไอ้คนที่นอนด้วยจะเจอ

เราไปถึงเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกัน

ก็เลยมานั่งจุกกันอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องผม

ก็นั่งแล้วก็รู้ทำอะไรก็คุยเรื่องผีกัน

หาเรื่อง ดึกแล้ว

มันก็ลากเตียง
จากสองเตียงคู่อย่างนี้มันจะมีสองชั้น

แล้วมันก็ สอดตัวไปนอนตรงกลาง

มันบอกมันอยากนอนตรงนี้อยากนอนที่นี่
แล้วทุกคนอีก สี่ห้า คนก็ต้องนอนริมๆไปหมด

ก็เปิดเพลงนี่แหละก็วางไว้ตรงโต๊ะ

มันแกว่งไปแกว่งมามันไม่อยู่กับที่ แล้วมันก็วาง พูดแล้ว แล้วก็ คงไม่มี
อะไรแล้วมั้งก็ข่มตานอนข่มตานอน
สักพักอะไรไม่รู้โดนจิตโดนใจ
ให้เรามองเหลือขึ้นไปอีกที
มีคนมานั่งยองๆมันมีคนมานั่งยองๆบนโต๊ะเนี่ย

เงี้ยดูแล้วก็ ฝันบ้าอะไรล่ะคุณ นี่คุณฝันหรือเปล่า เห็น ผู้หญิงผู้ชายเธอเวฟ มันเห็นเป็นเงา

ทางเดียวที่ทำได้คือเบียดใครก็ได้ให้มันหลังติดอะ

และคนที่หลับสนิทอยู่คนเดียวคือไอ้เล็ก เพราะฉะนั้นณ
วันนี้จริงแล้วที่เราเอาเวฟมาเจอกับหมอลักษณ์

ตั้งแต่ที่เขารับเหมือนมีอะไรที่อยู่ในตัวเขา

ตัวคุณเองคุณก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่า

หรือมีอยู่ในยานสัมพันธ์ของท่าน

เขาเข้ามาอยู่กับเวฟเพราะเขาต้องการอะไร

ท่านจะเลือกเวลามาในเวลาอันควร

มันก็จะเป็นสมาธิอย่างหนึ่งที่มันจะไม่นึกเรื่องอื่น

แล้วคราวนี้แหละร่างกายจิตวิญญาณ

เมื่อกี้นี้ที่คุณเวฟพูดว่าที่อาจารย์ลักษณ์มา
แล้วคุณมาเพราะคนเหมือนคนมีของมาคุยกัน

เขามองไม่เห็น ผมบอกเลยผมมองไม่เห็น แต่ผม สัมผัสไม่ได้

รู้สึกยังไงที่มาเห็นคนคนนี้แล้วรู้สึกว่าเขามีอะไร

ใช้คำว่าผีเห็นผีมันก็ได้นะ เออ

ประมาณนั้นว่าคนคนนี้ ต้องมีอะไร

สุดท้ายแล้วคุณเวฟครับ

ถ้าวันหนึ่งเขาอยากไปครอบครูโดยที่

เป็นคนครอบเนี่ยได้ไหม

แต่ผมจัด ครูผมได้จัดไหว้ครูทุกปี

อยู่ในนั้นในการครอบคุณจะครอบด้วย
ปี ผมก็จะเป็นประธานร่วมกับครูผม

ของทุกปี ที่อำเภอปากช่องครับ ที่ที่ที่ไหน

หนึ่งเรื่องที่ที่เอามาพูดแบบนี้ดี
เพราะคนจะได้มีความรู้และมีความเข้าใจหลากหลาย
ว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงและมีครูรุในฝ่ายปราชญ์ในฝ่ายในเรื่องของนาฏศิลป์ในฝ่ายเรื่องของเทพพรหมเนี่ยเขายอมรับแล้วก็ไม่ได้ผิดทางหลงทางเป็นปกติ
แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดบทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่คุณชมในวันนี้เห็นในวันนี้นะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณเวฟสารินมากๆได้มาเจออาจารย์ลักษณ์แล้วเนาะ วันนี้คุณก็น่าจะได้อะไรมากขึ้นขอบคุณเวฟสารินครับสวัสดีฮะ ครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ

จริงแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันถ้าสมมุติคนทั่วไปเนาะคนจะว่าแต่พระพิคเนต
ให้ประเทศไทยรู้จักพระพิราบมากที่สุดคือ พระอาจารย์เป็นพระนะ พระอาจารย์ศิริพงศ์ครุ
พันธกิจอยู่ที่วัดสุธาราม นะครับถ้าอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ไปสักการะบูชานะฮะองค์พระพิราบนะครับ
บรมครูแห่งนาฏศิลป์ที่วัดสุทธารามกันครับ
พระพิราบนะครับถือว่าเป็นปางหนึ่งของพระอิศวร
หรือพระศิวะ ซึ่งถือว่าเป็นปางดุของพระองค์
คนอินเดียใต้หรือคนเนปาลเนี่ยจะนับถือมาก
โดยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม
เป็นเทพเจ้าแห่งความตาย โรคร้าย ภัยพิบัติ
แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าที
ขจัดภูตผีปีศาจประทานชีวิต
ประทานความอุดมสมบูรณ์ภูมิสุขไปในตัว

วันนี้มูไนท์ของเราจะมาเปิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพิราบกันครับ
ซึ่งมีพี่ไก่ลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระอาจารย์สิริพงศ์

และก่อนที่จะพาไปเปิดตำนาน
เราขอตามพี่ไก่ไปที่เรือนพระพรตมุนี
ที่อยู่ใกล้วัดนั่นเองครับ
ในมือตรงนี้จะเป็นกำยานนะครับ
การบูนี่คือเป็นเวลาจุดแล้วจะเป็นไฟเย็นขึ้นมา
สำหรับในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระเป็นเจ้าตามคติของชนฮินดูนะครับ
องค์นี้ก็จะเป็นพระอัฏฐนารีศวรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นพระศิวะอีกปางหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นการรวมกันระหว่างพระศิวะกับพระอุมานะครับ
เราก็จะอธิษฐานบอกพระองค์ก่อนนะครับ
เนื่องจากว่าพระพิราบเนี่ยก็เป็นปางหนึ่งของพระศิวะเช่นกัน

ถือเป็นสถานที่ประดิษฐานขององค์พระพิราบ
ที่พระอาจารย์สิริพงศ์ท่านเป็นผู้สร้าง
เรียกได้ว่าท่านเป็นศาสตร์เมธีด้านการสร้างหัวโขนสวยงามระดับประเทศ
ซึ่งพื้นที่นี้ถือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่ต้องได้รับอนุญาตซะก่อนครับ
พระพิราบนะครับถือว่าเป็นปางหนึ่งของพระอิศวรหรือพระศิวะ
ซึ่งถือว่าเป็นปางดุของพระองค์
คนอินเดียหรือคนเนปาลเนี่ยจะเรียกพระองค์ว่าพระไพรวะ
คนอินเดียใต้หรือคนเนปาลเนี่ยจะนับถือมาก โดยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามนะครับ
เป็นเทพเจ้าแห่งความตาย โรคร้าย ภัยพิบัติ
แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ขจัดภูตผีปีศาจประทานชีวิต
ประทานความอุดมสมบูรณ์พูนสุขไปในตัว
สำหรับลักษณะขององค์พระพิราพนะครับ จะเป็นยักษ์นะครับ
ศีรษะโล้นนะฮะตาจระเข้นะครับปากแสยะเขี้ยวกุด
หน้าลักษณะเป็นหน้าจาวตาลคือลักษณะกลางในคางออกนะฮะ
แล้วก็สวมกระบังหน้านะครับ
ทั่ว ทั่วพระวรกายจะมีลักษณะมีลายวงทักษิณาวัตร
สำหรับลายทัศนาวัตรนะที่ปรากฏอยู่บน องค์พระพิราพนั้นนะ
มีความหมาย ถึงผู้ที่อวตารลงมาจากพระเป็นเจ้านะครับ
โดยที่ลักษณะของ ลายทักษิณาวัตรยังหมายถึงลักษณะของวงจักรวาล
เพราะฉะนั้นร่างกายของท่านทั้งหมดก็เปรียบเสมือนจักรวาลนั่นเอง
สีผิวเป็นสีม่วงแก่นะครับหรือสีเปลือกมังคุดนะครับ
แล้วก็เวลาที่มีการสร้างพระพิราบก็ต้องสร้างตามลักษณะลักษณะนี้
จึงไม่ผิดเพศไม่ผิดพง
คติการนับถือพระเป็นเจ้าลักษณะนี้เนี่ย จะสังเกตได้ว่า
ในพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นผู้ประทานชีวิตและความตายในขณะเดียวกัน
นะเพราะฉะนั้น พระไพรวะนะฮะในภาษาของคนอินเดียหรือพระพิราบในในคำของไทยเราเนี่ย
จึงถือว่าเป็นพระเป็นเจ้าสูงสุด อยู่ใน ลักษณะของมหาสักขเทวราชเจ้า
พระพิราบนะครับเริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทยในยุคไหนเนี่ยไม่แน่ชัดนะครับ
แต่คาดว่าไม่ต่ำกว่าสมัยอยุธยาอย่างแน่นอน
โดยเข้ามาพร้อมๆกับนาฏศิลป์ นะคะ
นาฏศิลป์ของไทยส่วนหนึ่งได้รับอิทธิพลมาจากของคนอินเดียนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อชาวอินเดียนับถือพระอิศวรสูงสุดนะฮะ
ทำให้ ประเพณีของชาวนาฏศิลป์นะฮะ

รวมไปถึงการนับถือพระอิศวรในภาคของพระพิราบ
ซึ่งทั้งนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์
นับถือพระองค์เนี่ยเป็นเทพเจ้าสูงสุดนะครับ
โดยเฉพาะเป็นครูสูงสุดฝ่ายยักษ์ด้วย

ก็จะมี ท่ารำนะฮะ
ท่ารำพระพิราบนะครับ
หรือเรียกจริงๆว่าท่ารำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราบ
เป็นท่ารำสูงสุดฝ่ายนาฏยศาสตร์
ในขณะเดียวกันฝ่ายดุริยางคศิลป์
ก็จะมีเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราบ
เป็นเพลงหน้าพาทย์สูงสุดของทางฝ่ายดุริยางคศิลป์

จะเห็นว่า องค์พระพิราบจะตั้งประดิษฐาน
คู่กันกับพระฤษีอีกองค์หนึ่ง
เขาเรียกกันว่าพระฤาษีพระพรตมุนีนะครับ
ตามธรรมเนียมของของคนโบราณนะฮะ
การบูชาพระพิราบจะบูชากับพระพรตมุนีอยู่เสมอ
โดยมีลักษณะองค์พระพิราบตั้งอยู่ฝั่งซ้าย

มีลักษณะความนับถือที่ว่าพระพิราบเหมือนอิทธิฤทธิ์

พระองค์ท่านเป็นพลังร้อนหรือเปรียบเสมือนพระอาทิตย์พระจันทร์

สำหรับการบูชาพระพิราบนะครับคนคนกลุ่มไหนที่ควรจะบูชา
ถ้าเราดูจากวัฒนธรรมดั้งเดิมนะ
อย่างทางอินเดียหรือทางเนปาลนะฮะ
ก็คือคนทุกชนชั้นอาชีพเลย
สามารถที่จะบูชาพระไพรวะหรือพระพิราบได้
ซึ่งเขาก็จะมีเทศกาลอย่างเอิกกระเริกนะฮะ

วัฒนธรรมในไทยเราอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางฮินดูหรือเนปาลน้อย
เพราะฉะนั้นการนับถือพระพิราบในช่วงต้น
ในช่วงต้นจึงถูกจำกัดอยู่ในวงของชาวนาฏดุริยางคศิลป์
แต่ต่อมาเมื่อบุคคลที่เข้ามาศึกษามีความรู้นะคะว่า
องค์พระพิราบคือซึ่งคือพระไพรวะหรือพระอิศวรภาคดุเน
ซึ่งเป็นหนึ่งในพลังที่เชื่อกันว่า
ขับไล่คุณไสยพูดผีปีศาจเกรงกลัวนะ
ขับไล่เสนียดจันไรความชั่วร้ายต่างๆ ประทานความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
เพราะฉะนั้นคนทุกทุกชนชั้นอาชีพสามารถที่จะมากราบไหว้บูชาพระองค์ได้
แต่ก็ควรศึกษาให้ดีซะก่อน
สำหรับการบูชาพระพิราบนะครับ ที่พระอาจารย์สิริพงษ์นะฮะครุพันธกิจท่านสอนเอาไว้นะฮะ
ในการบูชาที่บ้านนะครับโดยส่วนตัวนะ
เราสามารถจะใช้ไข่ดิบ ข้าวตอกน้ำผึ้ง

อย่างนี้นะฮะในการบูชาเองที่บ้านนะครับ
สำหรับการบูชา ในพิธีไหว้ครู
ซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะฮะหรือสถานที่ที่สำคัญสำคัญ

ก็จะมีการบูชาด้วยด้วยเนื้อหมูหมูดิบนะครับเนื้อ
หมูดิบนะ ไก่ดิบนะครับของดิบ
ซึ่งเขาเรียกว่า เอ่อ เครื่อง เครื่องสังเวยมังสมัจฉาหาร
ตามประเพณีเนี่ยจะมีทั้งเครื่องดิบเครื่องสุก
แล้วก็ต้องมีผลไม้ด้วยนะเป็นผลไม้มงคลตามฤดูกาล
ต้องขอบอกว่าพี่ไก่นับถือองค์พระพิราบมาก
แม้ไม่ได้มีปาฏิหาริย์อันใดเกิดกับตัวเอง
แต่กับคนรอบข้างกลับมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ
มาบอกกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านอยู่เสมอครับ
มีเพื่อน นะฮะเพื่อนก็ทำงานเกี่ยวกับแวดวง แพทย์พยาบาลนะฮะ
อยู่ที่ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะ
เป็นที่ล่ำลือมากเวลาวอร์ดกลางคืนเนี่ย
พนักงานหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องจะเจอผีหลอก
ถึงขนาดว่าเป็น มาปรากฏตัวเนี่ยนั่งห้อยขาอยู่บนตู้เหล็กกันเลยอะ
หรือว่าได้ยินเสียงทุบประตูปึงปังปึงปังนะฮะ
อยู่ของก็ล้มลงมาเองอย่างเงี้ย จนเป็นที่ล่ำลือมาก
เพื่อนผมก็บอกว่าบูชาพระมาทุกวัดแล้วอะ
ไม่หายแก้ไม่ได้นิมนต์พระมาสวดมาบังสกุลแก้ไม่ได้
ก็ให้พระพิราบองค์หนึ่งกับเพื่อนไป ให้ไปบูชาบอกคาถานะฮะ
ให้ท่องวันทิตวาอสุรเทพานัง มหันตพลังอันตรายอย่างวินาศสันติ
นะเราระลึกถึงพระพิราบท่านขอให้ท่านมาขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ก็ปรากฏว่าอาทิตย์หนึ่งผ่านมาเพื่อนผมโทรมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าโหคุณไก่ ผีที่เคยอาละวาดเนี่ยเงียบสนิท
ไม่มีอีกเลยนะแล้วก็ที่เคยมารังควานคนในวอร์ดเนี่ย
ไม่มีอีกเลยเงียบสนิทนะฮะก็เป็นที่อัศจรรย์นะฮะ
สำหรับคนที่ที่ได้ปฏิหารตรงนี้ก็เป็นที่เชื่อครับว่า

ในการนี้ทางทีมงานไม่สามารถบันทึกเทปพิธีขอพร
ของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้

ที่ต้องได้รับอนุญาตจากทางเรือนพระพรตมุนีซะก่อนครับ

ช่วงเวลาบ่ายสองโมงทุกวันเสาร์
ก็สามารถมากราบนมัสการพระอาจารย์สิริพงษ์

ที่เผยแผ่เรื่องราวองค์พระพิราบ
ให้พวกเราได้รับรู้อย่างแท้จริงนั่นเองครับ
พบกันได้ใหม่นะครับกับรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไนท์